ส่วนการเสียชีวิตของนายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
เนื่องจากว่ามีกลุ่มคนร้าย ห้า คนลวงไปสังหารโหด
ล่าสุดค่ะญาติแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นของนายชวี
เชื่อว่าปมการสังหารโหดครั้งนี้ไม่น่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
แล้วก็เตรียมยื่นตำรวจชุดขี้คลายคดีค่ะ
รื้อคดีขึ้นมาใหม่เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังในคดีนี้ด้วย
จากกรณีที่หญิงสาวลวงนายชวีอินทระเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดพังงาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ไปให้แฟนนุ่มแล้วก็พวกรุมทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมจนเสียชีวิต
ก่อนนำร่างยัดถังเทปูนโบกแล้วก็นำไปทิ้งน้ำเนี่ยนะคะ
เมื่อวานที่ผ่านมาได้มีการจัดงานพระราชทานเพลิงศพไปแล้ว
ด้านนางสาวอนุอินทระอายุ ห้าสิบ ปีน้องสาวของนายชวีบอกว่า
เชื่อว่าสาเหตุการตายของพี่ชายจะมาจากสาเหตุเรื่องชู้สาว
ตามที่ตำรวจสรุปคดีแล้วก็คำให้การของผู้ต้องหาทั้งห้าคน
แต่เชื่อว่าลึกแล้วน่าจะมาจากเรื่องของหน้าที่การงานที่พี่ชายทำอยู่ที่จังหวัดพังงา
ซึ่งอยากให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีรื้อคดีขึ้นมาใหม่
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของพี่ชาย
เพราะเชื่อว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มีเบื้องหลังอย่างแน่นอนค่ะ
เช่นเดียวกับนายวิบูลเชื้อชุมพลอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยรามคำแหง
แล้วก็เป็นอดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสภาธนายความ
และประธานเครือข่ายทนายความไทย
แสดงความเห็นว่าคดีนี้มีเงื่อนงำ
มีการอำพรางซ่อนเร้นศพมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ประสบการณ์ของเด็กอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ไม่น่าจะมีการวางแผนได้เป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้

คดีนี้น่าจะมีผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็อาจจะเป็นอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับนายชวีอินทระ
ในตำแหน่งยุติธรรมจังหวัดพังงาด้วย
ส่วนกรณีการตั้งข้อสังเกตเหตุการณ์ความเชื่อมโยง
ถึงการขัดผลประโยชน์การทำบ่อทรายในจังหวัดพังงา
อาจจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของนายชวีตามที่ญาติบอกนั้น
เบื้องต้นนะคะพบว่าในส่วนของการทำงานของนายชวีตามตำแหน่งหน้าที่
ไม่มีอำนาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณาการดูดทรายแต่อย่างใดค่ะ
แล้วก็จากการตรวจสอบการทำงานของนายชวีที่ผ่านมาพบว่า
ช่วงเดือนมกราคมมีการสนที่กำลังร่วมกับตำรวจป่าไม้แล้วก็ ดี เอส ไอ
ลงพื้นที่ตรวจสอบการดูดทรายในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา
โดยใช้อำนาจของยุติธรรมจังหวัดพังงาเข้าตรวจสอบ
เรื่องนี้จึงทำให้ตำรวจในพื้นที่บอกว่าเร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริงในประเด็นที่ญาติตั้งข้อสงสัยค่ะ